ในการที่ให้ประชาชนห้ามออกนอกเคหสถาน
ในพื้นที่สิบจังหวัดสีแดงเข้ม
ถือว่าเต็มรูปแบบเลยนะคุณผู้ชม
แล้วบรรยากาศเนี่ยดูสิเห็นไหม
คือเหมือนกับเป็นเมืองร้างเหมือนกันนะคุณสุดสกุล

ประชาชนในพื้นที่ สิบ จังหวัดสีแดงเข้ม

ซึ่งถือว่าเป็นคืนแรก
แล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจตรา
ตั้งด่านสกัดด่านตรวจต่าง
คืนต่อไปก็เน้นเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ

ยามค่ำคืนในพื้นที่เศรษฐกิจ

ก็ทีมข่าวต้องไปสำรวจตรวจสอบก่อนเวลา
มาตรการห้ามออกนอกเคหสถาน
ทุ่มถึงตีสี่ของวันรุ่งขึ้นเป็นเวลาสิบสี่วันนะคุณนะ
คือทีมข่าวจริงถ้าจะไปทำในช่วงที่เขาเคอร์ฟิลล์กันเนี่ย
ก็ไปทำไม่ได้เหมือนกันมันเป็นข้อห้ามเหมือนกัน

หรือว่ามีใบอนุญาตขอจากทางเจ้าหน้าที่ของจังหวัดแล้ว

ชาวบ้านชาวช่องก็รีบเดินทางเพื่อจะกลับบ้านเลยฮะ
บางคนบอกออกมาซื้ออาหารแป๊บหนึ่งตามร้านค้าร้านอาหาร
ตามรถเข็นต่างที่จำหน่ายตามจุดต่างภายในเขตเทศบาล
แล้วก็จะรีบขี่รถกลับบ้าน
ก่อนจะถึงเวลาบังคับใช้กฎหมายก็คือสามทุ่มนะฮะ
ผู้สื่อข่าวได้ตระเวนสุ่มตรวจตามจุดตรวจจุดสกัด
ซึ่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองนราธิวาส
ก็หลังจากที่ช่วงเวลาสามทุ่ม

ที่เดินทางกลับบ้านพักไม่ทันตามกำหนดเวลา

คืนแรกก็ยังไม่มีการจับกลุ่มกัน
ตักเตือนกันก่อนถือว่าเป็นคืนอนุโลมคุณ
คืนอนุโลมก่อนเป็นคืนแรกที่บังคับใช้กฎหมายนะฮะ
ซึ่งประชาชนก็อาจจะยังปรับตัวไม่ทัน
ยังปรับเวลากันไม่ทันดูนาฬิกากันไม่ทัน
แต่ทีนี้ฮะเจ้าหน้าที่ก็แจ้งเตือนไปนะ
บอกว่าหากตรวจพบในคืนต่อไปเนี่ย
จะต้องถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมาย
โดยไม่มีข้อยกเว้นทั้งหมดทั้งมวล
เพื่อความปลอดภัยของประชาชนเอง
ใช่เราก็ต้องดูแลตัวเองนั่นแหละคุณผู้ชม
นี่คือจากที่ภาคใต้นราธิวาสนะคะ
ทีนี้ขึ้นมามาดูที่ปฐุมธานีบ้างค่ะคุณผู้ชม
ที่ด่านตรวจควบคุมโรคที่ถนนพหลโยธินขาออก
กิโลเมตรที่ สี่สิบหกบวกหกร้อย ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงเนี่ยนะคะ
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บังคับบัญชาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ย
ก็ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมที่ด่านนี้
มีพันธุ์ตำรวจเอกฤทธินันปุ้ยนันทวงศ์รองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีรวมถึงฝ่ายความมั่นคง
ที่อำเภอคลองหลวงมาร่วมตรวจความเรียบร้อยด้วยนะคะ
เราก็สอบถามทางด้านพลตำรวจโทอำพล
ท่านก็บอกแหละบอกว่าที่เดินทางมาตรวจเยี่ยมด่านเนี่ยนะ
ผมไม่ได้แค่จะมาดูความเรียบร้อย
แต่ตั้งใจเลยจะมาให้กำลังใจบุคลากรผู้ปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ชี้แจงข้อปฏิบัติต่างให้กับเจ้าหน้าที่ได้ทราบ
ทีนี้เจ้าหน้าที่อยากขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ
บอกว่าอยากให้อยู่ในบ้านช่วงที่รัฐบาลประกาศแบบนี้
โดยถ้าเกิดไม่ได้มีเหตุผลจำเป็นจริง
ไม่ได้มีเหตุผลเร่งด่วนอะไรอยู่บ้านเถอะนะคะ
อย่าลืมจะออกมาข้างนอกได้เหตุผลเร่งด่วนก็คือ
มาหาหมอมาซื้ออาหารหรือว่ามาฉีดวัคซีน
แต่ถ้าเกิดช่วงกลางคืนเหตุผลเร่งด่วนก็คือไปโรงพยาบาลอย่างเดียว
แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเหตุอะไรอยู่ที่บ้านดีที่สุด
ส่วนรถขนส่งสินค้าเนี่ยก็ต้องมีใบรับรองในการเดินทางข้ามจังหวัดด้วยนะคะครับ
ส่วนที่สมุทรปราการนะฮะหนึ่งในสิบจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม
ทางด้านของนายอำเภอเมืองสมุทรประการนะฮะนายอำเภอนัชวันอันพาสเตชเสน
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจสภสำรงเหนือนะครับ
มีการตั้งจุดตั้งด่านจุดตรวจจุดสกัดบริเวณด้านหน้าสถานีบริการน้ำมันเชล
ถนนสุขุมวิทย์ขาเข้ากรุงเทพ
ซึ่งหากมีผู้สัญจรไปมาในช่วงเวลาที่มีการประกาศบังคับใช้
แล้วก็ถ้าไม่มีใบรับรองไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนมาแจ้งมาแสดง
ทางนายอำเภอเมืองสมุทรประการได้ประสานไปยัง
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรทั้งสามแห่ง
ทั้งสพเมืองสพสำรงเหนือแล้วก็สพบางปูนะครับ
เตรียมพนักงานสอบสวนเพื่อพร้อมทำสำนวนส่งฟ้องดำเนินคดี
กับผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งในห่วงระยะเวลา สิบสี่ วันนี้อย่างเด็ดขาดนะครับ
อีกหนึ่งจังหวัดนะฮะพื้นที่สีแดงเข้มเหมือนกัน

ทางด้านของภูมิกับการสพรัฐนาธิเบส
พร้อมด้วยกำลังสายตรวจแล้วก็ตำรวจจราจร
ก็ตั้งด่านหน้าสถานีดาวเทียมไทยคมถนนรัฐนาธิเบสนะครับ

เพื่อตรวจสอบผู้ที่ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามนะครับ
ขณะที่จุดตรวจด่านเคอร์ฟิลล์บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันปตท.
คลองบ้านใหม่ใกล้กับทางเข้าวัดโพทอง
บนถนนติวานนท์ฝั่งขาออกนะครับ
ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ตรงนี้ก็อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของสพปะเกร็ด
ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจของสพมีทหารและฝ่ายปกครอง
สนที่กำลังกัน สามสิบ นาย ตั้งด่านตรวจเข้มเลย
ให้ประชาชนงดออกจากบ้านหลังเวลาสามทุ่มถึงตีสี่
แล้วก็ก่อนหน้านั้นมีการร้องขอความร่วมมือ
จากประชาชนให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดแล้วนะฮะ
เมื่อคืนเป็นคืนแรกครับทางตำรวจก็อย่างที่บอกไป
ประชาสัมพันธ์ก่อนเน้นเตือนกันก่อน
หากมีผู้ฝ่าฝืนคืนแรกเตือนกันแล้ว
ถ้ามาใหม่อีกคืนนึงไม่ปฏิบัติตามเนี่ย
ถูกดำเนินคดีมีโทษทั้งจำทั้งปรับนะครับ
เมื่อคืนนี้พบว่ามีคนที่เดินทางออกมานอกบ้านเนี่ย
ออกนอกเคหสถานยามเวลาที่กำหนดไว้
ทุ่มถึงตีสี่เวลาที่บังคับไว้นะฮะ

นี่ไงคุณนั่งดื่มเบียร์กันอยู่ท้ายกระบะแบบนี้
ใช่นะครับอันนี้ก็ต้องถูกดำเนินการนะ

ว่าคุณจะไม่ได้ขับแล้วก็ผ่านด่านตรวจเอง

แล้วก็อยู่นอกเคหาสถานเพราะว่าท้ายกระบะกระบะ

ผู้ชายสามคนนี้อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีค่ะ ครับ
นี่พอตำรวจสพบังใหญ่เขาออกปฏิบัติหน้าที่เจอ

ใช่นั่งดื่มเบียร์กันอยู่ท้ายรถกระบะ
ภายในซอยแก้วอินหมู่หกที่ตำบลเสาทงหินนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็บอกอ้าวพวกนาย มาหน่อยนะฮะ
พวกนายทำผิดนะทำผิดข้อบังคับนะฮะ
มาที่สพบังใหญ่ก็ว่ากล่าวตักเตือนคุณ

นี่ฮะคุณผู้ชมดูเอ้าวิดพื้นยี่สิบครั้ง

ยังดีนะยังให้ช้าอยู่นะฮะ
ก็ทั้งสามคนดื่มเบียร์กันแต่ยังไม่เมามาก
ถ้าเมามากนะคุณแขนอ่อนเข่าอ่อนแน่

ยังมีแรง นี่นึกถึง สมัยตอนเรียนรอดอนะยัง มีแรง
แต่คืออย่างที่บอกเจ้าหน้าที่เขายังไม่ได้จับยังไม่ปรับจริง
ก็คือลงโทษพื้นฐานเบาก่อน
ย้ำคืนแรกตักเตือนกันนะครับ
หลัดอำเภอก็บอกว่าอยากจะฝากขอให้พี่น้องประชาชน
ปฏิบัติตามคำสั่งที่หน่วยงานภาครัฐออกมาอย่างเคร่งครัดนะฮะ
ก็อย่างที่ย้ำไว้เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับ
นี่คือบรรยากาศของด่านตรวจต่างในพื้นที่สิบจังหวัด
สีแดงเข้มเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชม